พูดถึงเราไปที่พิษณุโลกก็ต่อขึ้นไปหน่อยแล้วกันไปที่เชียงใหม่นะที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ก็เยอะแยะทั้งสวนสัตว์ห้างสรรพสินค้าแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติแต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่ห้างห้างดังที่เชียงใหม่นั่นแหละ ห้างดัง
เขามีการจัดกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆและแน่นอนล่ะค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้องๆหนูๆมารวมตัวกัน ความสนุกความน่ารักก็จะเกิดขึ้นอะฮะ อืม
เหมือนงานนี้ค่ะแต่ละคนนะมาโยกย้ายสายสะโพกแบบไม่ยอมกันเลยล่ะค่ะ

มารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว
แต่ละคนก็กำลังฝึกวิชาอาคมความเป็นแม่มดนะ

บางคนก็ถ้ายังไงนะลืมลืมแอบดูเพื่อนนิดนึง
บางคนก็เต้นกันไปนะคะนี่คือความสนุกสนานความน่ารักน่ารักของน้องๆหนูๆที่เขาจัดงานมหัศจรรย์วันของเด็กครั้งที่หนึ่ง
งานนี้นะคะเขามีกิจกรรมมากมายที่จัดขึ้นเพื่อสร้างให้กับเด็กๆได้แสดงออกได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการให้กับน้องๆหนูๆ
แต่ว่าไฮไลท์ของงานนี่แหละค่ะก็คือการโชว์เต้นสายสะโพกโยกย้ายของน้องๆวัยสองขวบครึ่งเท่านั้น แต่ละคนนี่อนาคตเนี่ยเป็นนักเต้นได้เลยหรือจะเป็นแม่แม่มดไม่แน่ใจ ครับ นั่นน่ะสิ
โตขึ้นไปเป็นแม่มดไหมลูกค่ะ น่ารักมากเลยนะคะแต่กว่าจะได้แบบนี้นะไปแอบถามคุณครูที่ฝึกซ้อมมานะคะฝึกซ้อมมาคุณครูบอกว่าต้องซ้อมกันมาเป็นเดือนๆเลยอะค่ะ กว่าจะได้แต่แบบนี้เนี่ยนะคือแต่ละคนเนี่ยโอ้โหอะคนนี้ได้แล้วอีกคนนึงเล่นอยู่อะอีกคนครับ ค่ะโอ้โห นึงจับมาซ้อมอีกคนนึงไปวิ่งเล่น ยัง ไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ แต่สุดท้ายด้วยความน่ารักของน้องๆ โอ้โหจับปูใส่กระด้ง นั่นเอง ครับ
ก็สามารถทำการแสดงออกมาได้อย่างสวยงามสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนในงานได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะที่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจัดให้กับน้องๆได้แสดงความสามารถได้มีเวทีในการแสดงออกเขาจะได้มีความมั่นใจแล้วบางทีนะจะทำให้น้องๆเนี่ยได้ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบอะไรก็ได้
บางคนเต้นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันใช่หนูอยากจะขึ้นเวทีแสดงอยากจะเต้นแบบนี้ชอบเหลือเกินหรือบางคนอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าอุ้ยหนูไม่ชอบแบบนี้

หรืออาจจะเป็นกองเชียร์ว่าไปคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สนับสนุนให้ถูกทางด้วย นี่ได้รางวัลถุงเบลอเลยค่ะลูก ครับ
เด็กเนอะทำดีแล้วก็ต้องให้รางวัลชื่นชมเขา
ปีหน้านี่คุณนิวนาวให้น้องสเกลขึ้นเวทีแล้วนะคะ

ใช่ขึ้นไปอ้อมมะลึกกึ๊กกึ๊ยนะคะ
สเกลลงมาอนาคตอยากเป็นแม่
แม่มด แม่มดแบบนี้ก็น่ารัก
สาวบางคนเนี่ยโตขึ้นมาก็ยังเป็นแม่มดอยู่นะ
จริงบางคนเนี่ย เล่นให้เล่นให้ครบเล่นให้ครบเล่นทีละคนใจเย็น
น่ารักใช่ไหม
ทีละคนอะเออ
เป็นแม่มดที่บอกเนี่ยคือเธอสะกดใจฉันไงจ๊ะ
เล่นดีอย่างนี้รอดปลอดภัย

เกือบตายแล้วคุณชนะอีกนิดเดียวนะคะ